ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ
เป็นดิฉันอยู่แบบนี้ดิฉันก็กลัวนะคะ
มีห้องพักลักษณะเป็นปลูกติดกันค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงเป็นแรงงานชาวต่างด้าวเนี่ย
จะอยู่ส่วนสามีไปออกเรือ
ไปหากุ้งหอยปูปลานะคะ

คือมันมีชายต้องสงสัยสามคนเข้ามาเนี่ยค่ะ

มาตรวจหาสารเสพติด

แล้วลักษณะการเข้ามามันก็แปลกพิกลแฮะ
นอกเครื่องแบบเนี่ยพอจะเข้าใจนะ
แต่ถ้าจะขาสั้นขาห้าส่วนอะไรขนาดนี้พี่ไม่เข้าใจ
แล้วมากับอีแตะด้วยหนีบอีแตะด้วยค่ะ
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดบริเวณห้องเช่า
ที่ตำบลสมสารสัตหีบชนบุรีนะคะสามารถจับภาพไว้ได้
โดยคนเช่าเนี่ยเขาบอกเลยเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
มีชายสามคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าห้องเช่านี้
แล้วจากนั้นหนึ่งในสามปีนกำแพงข้ามประตูเหล็กเข้ามาเลยค่ะ
แล้วก็บอกให้คนที่เป็นผู้เช่าที่ถือกุญแจเนี่ย
เปิดประตูให้พวกเขาอีกสองคนด้วย
ทั้งสามคนคุณผู้ชมเข้ามาได้แล้วไปไหนต่อ
ตรงไปห้องเช่าหมายเลขหกไปหาใครอะ
ไปตามหาตัวนายพรหรือว่านายดำ
ปรากฏว่าห้องนี้มันล็อกแล้วก็ไม่มีใครอยู่ด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนนะคะ
ว่าคนที่เขาพักอยู่อาศัยเขาไม่สบายอกไม่สบายใจ
โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ห้องพักตรงนี้
ที่ปลูกติดกันประมาณสิบห้องเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
และเป็นแรงงานต่างด้าวที่สามีออกทะเลไปหากุ้งหอยปูปลานะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกกังวลไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยกับนายนุ้ยหนุนดีอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
ตำรวจก็เลยมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพบหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
ที่เมื่อสักครู่เราได้ดูนะคะนี่ลงพื้นที่ไปแบบนี้นะคะสำรวจ
เบื้องต้นตำรวจรู้ตัวชายชะกันทั้งสามคนแล้ว
คนแรกคือในบ่อคนที่สองคือในอคนที่สามคือในกอ
นี่คือนามสมมุติทั้งหมดนะคะตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะออกหมายเรียก
ทั้งสามคนเนี่ยมาสอบปากคำนะคะสอบปากคำแล้วดูซิว่าเป็นใครมาจากไหน
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาตรวจหายาเสพติดแรงงานต่างด้าวเนี่ย
จริงหรือเปล่านะคะนอกจากคนที่เขาพักอาศัยอยู่ตรงนี้
ให้ข้อมูลกับตำรวจสพสัตหีบแล้วมีโอกาสไปคุยกับชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลคล้ายกันเลยตรงกันเลยบอกว่า
กลุ่มชายชะกันพวกนี้บุกรุกเข้าไปเข้าไปทำไมไปทวงหนี้จากนายพร
นายพรเป็นใครนายพรเป็นคนที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้
แล้วก็เป็นลูกเรือชาวประมงเป็นชาวมอนนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการติดตามตัวนายพรมาสอบปากคำนะฮะ
ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรกันแน่แต่ปรากฏว่าตอนที่ตำรวจสพสัตหีบ
จะไปตามตัวนายพรปรากฏว่านายพร หวาดกลัวค่ะ
หลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้วนะคะส่วนกลุ่มชายชะกันดังกล่าว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบุกรุกอีกก็จะจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ